คุณผู้ชมครับถ้านับที่ประชาชนรายงานเข้ามา

ตอนนี้ฝนตกที่อุบลราชธานีมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้ว
จะเข้าไทยเร็วขึ้นและจากการประเมิน

มันอาจจะเร็วกว่าสี่ทุ่มก็ได้
กรมอุตุนิยมวิทยาแถลงสถานการณ์ล่าสุดนะครับบอกว่า
แนวโน้มจะเข้าถึงประเทศไทยเนี่ยระหว่างสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะ
ล่าสุดที่รายงานเป็นแบบนี้ขณะนี้พายุโนรูเข้าสู่เวียดนามแล้วนะครับ
บริเวณ แขวงสารวันแล้วก็ถัดมาถึงสปป.ลาวแล้ว
กำลังลงจากพายุไต้ฝุ่นเป็นพายุโซนร้อน มีศูนย์กลางอยู่ห่างนะครับ
ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรทางตะวันออกของอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
โดยมีความเร็วสูงสุดนะครับใกล้ศูนย์กลางประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคาดว่าจะเป็นดีเปรสชันแล้วเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นะครับในแนวไหนแนวจังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอุบลรัชธานีประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ซึ่งเร็วกว่าที่คาดและอาจจะเร็วขึ้นอีก
พายุโนรูนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ส่งผลกระทบนะครับ
เมื่อคืนฝนตกเป็นวงกว้างสิ่งที่ต้องจับตาก็คือ
อุบลราชธานีอำนาจเจริญและอีกหลายจังหวัดทางภาคอีสาน
โนรูนะครับ เคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนกลางไปทางภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อิทธิพลจากพายุโนรูเอาไว้ด้วย

ความเร็วลมจะลดลงกลายเป็น
ขอไปฮะความกดอากาศต่ำ
ค่ะ ขอให้ประชาชนที่อยู่ที่
ราบเชิงเขา รุ่มน้ำ

รุ่มน้ำชีรุ่มน้ำมูล

ประชาชนติดตามสถานการณ์

นี่แหละค่ะกำลังจะเข้าไทยแล้วนะคะ